มาดูเรื่องของความคืบหน้าหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปีบ้าง

จากนั้นก็ไปชนท้ายรถกระบะของหนุ่มวัยยี่สิบสามปีที่จังหวัดขอนแก่น

ชนเสร็จเธอบอกว่าเธอถูกลากไปข่มขืนด้วย
แล้วปรากฏว่าตำรวจได้ปล่อยตัวผู้ก่อเหตุไป
พี่สาวของผู้เสียหายเขาก็เลยกลัวค่ะ

เพราะว่าทำไมถึงปล่อยตัวผู้ก่อเหตุไปเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจยังต้องรอผลตรวจร่างกายของฝ่ายหญิงก่อน

ให้อายการส่งฟ้องได้ภายในสองสัปดาห์
คดีนี้เนี่ยมันเกิดเพราะว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
โพสต์ภาพและข้อความระบุบอกว่า
ช่วงหนึ่งทุ่มคืนวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
น้องสาวเธอวัยยี่สิบเอ็ดปี

ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อนด้วยอาการเมา
พอมาถึงจุดที่บ้านนายมตำบลชุมแพรอำเภอชุมแพร
รถจักรยานยนต์ของน้องเธอไปชนท้ายกับรถกระบะของชายวัยยี่สิบสามปีจนบาดเจ็บ
จากนั้นสองฝ่ายลงมาพูดคุยกันเกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
ก่อนที่คนขับรถกระบะจะอาศัยจังหวะที่หญิงสาวผู้เสียหายเข้าไปปัสสาวะข้างทาง
ใช้กำลังลากไปบังคับข่มขืนใจริมสะน้ำข้างป่าอ้อยจนสำเร็จความไคร่
อันนี้เป็นโพสต์ที่มีการโพสต์มานะคะ
ทางตำรวจสพศรีชมพูก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
และนำตัวคู่กรณีไปสอบปากคำที่โรงพัก
ดำเนินคดีกับผู้เสียหายในข้อหาเมาแล้วขับ
เพราะว่าพบปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายถึงร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
และก็ยังแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำราวกับผู้ที่เป็นคนขับรถกระบะ
แต่ตัวผู้ต้องหาที่ขับกระบะเนี่ยเขายังให้การภาคเศษ
รับว่ามีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงจริงแต่สมยอม
เจ้าหน้าที่ก็เลยปล่อยตัวผู้ก่อเหตุไปค่ะทางครอบครัวผู้เสียหายไม่พอใจ
ก็เลยมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม ล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกจำรัดชัยศักดิ์
ผู้กำกับการสภ.สีชมพูก็ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราผ่านทางโทรศัพท์
บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันรอผลตรวจร่างกายของผู้เสียหายอยู่ค่ะเพื่อจะหาสารคัดหลั่ง
และสอบปากคำชาวบ้านที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดเกิดเหตุ
รวมถึงเพื่อนของผู้เสียหายที่นั่งดื่มด้วยกันด้วยจะได้นำมาประกอบสำนวน
ซึ่งถ้าทราบผลตรวจร่างกายเมื่อไหร่สอบปากคำพยานเรียบร้อย
พนักงานสอบสวนก็จะเร่งสรุปสำนวนคดีให้อัยการส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนได้
ในเวลาไม่เกินสองสัปดาห์นะคะตำรวจก็ยืนยันว่ากำลังดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ
หนึ่งก็คือคดีอุบัติเหตุเมาแล้วขับ
รวมทั้งข่มขืนกระทำชำราวค่ะ
ซึ่งเรื่องของคดีอุบัติเหตุเนี่ยทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้
และหญิงสาวผู้เสียหายต้องไปเสียค่าปรับจากคดีเมาแล้วขับที่ศาลจังหวัดชุมแพ
ส่วนสาเหตุที่พนักงานสอบสวนปล่อยตัวคนขับรถกระบะไป
เพราะยังไม่ใช่ผู้ต้องหาและยังไม่มีหมายจับ
เจ้าหน้าที่จึงไม่มีอำนาจที่จะควบคุมตัวนะคะ
แต่ถ้ามีการหลบหนีเนี่ยเดี๋ยวจะออกหมายจับในภายหลังอย่างแน่นอนนะคะ
ก็ให้เชื่อใจว่ามีความเป็นธรรมแน่นอนนะคะ